อยู่มาชกมาต่อยกันแบบนี้แล้วมากันเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เป็นงานวันสุดท้ายที่เขาจัดขึ้นนะ

ก็จัดอยู่ที่สนามข้างโรงทอกระสอบ
ที่ปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คือมาตรการต่างในการดูแลเรื่องโควิด

เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงแต่ไอ้ที่มาห่วงดูสิ
อุ้ยมาตีกันแบบนี้ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามคนที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์
เกิดตอนดึกแล้วนะห้าทุ่มกว่า
ตอนแรกมีวัยรุ่นสามคนเดินอยู่แถวนั้น
เขาก็กำลังซื้อพวกอาหารผลไม้ที่เปิดร้านขายเนี่ยนะคะ
จู่กลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนก็ไม่รู้
มาถึงปั๊บนะรุมไล่แล้วก็จัดหนักใส่หมดเลยค่ะ
หมัดเข่าศอกตีกันวุ่นวายไปหมด
แม่ค้าแถวนั้นน่ะนะคือเขาพยายามที่จะตะโกนให้วัยรุ่นหยุด
ตำรวจตำรวจมาตำรวจมา
ตะโกนแบบนี้เพื่อให้วัยรุ่นได้ยินแล้วหยุด
แล้วกลัวตำรวจปรากฏไม่หยุดคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดกู้ภัยปากช่องไปช่วยห้าม
ห้ามเสร็จแยกย้ายกันได้ปุ๊บหนีค่ะ

ทีนี้เอายังไงต่อตำรวจเขาตามต่อได้นะ
เพราะเราไปสอบถามจากผู้กำกับ ที่สพปากช่อง

บอกว่าตอนนี้ได้รับแจ้งเหตุนะ
ตำรวจในงานส่วนหนึ่งพร้อมกับกำลังเสริม

งานจัดอยู่ตรงหน้าถนนริมถนนมิตรภาพค่ะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเอาจริงห้าทุ่มกว่าเวลานั้น

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่เจอ
ไม่เจอใครเลยเพราะว่าทุกคนแยกย้ายหนีกันมาหมดแล้ว

ทีนี้ก็เลยยึดมอเตอร์ไซค์แปดคันที่ว่ามาไว้ที่โรงพักนะคะ

ภูมิกับตามได้ไหมมีคลิปนี้
ภูมิกับบอกว่าอ๋อตอนนี้ผมพอรู้ตัวบ้างแล้วล่ะ
ขณะนี้กำลังส่งส่งตำรวจไปตามตัวมา

ต่ออีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดชายภูมิ
โอ้โหนี่ก็ยกพวกตีกันเหมือนกันคุณ

สาเหตุเกิดจากการที่อีกฝ่ายหนึ่ง
กดไลค์กดรูปหัวใจ
เฟสของแฟนสาวอีกฝ่ายหนึ่ง

แต่ว่าโอ้โหมาไล่ตีกันหน้าสถาบันเลยนะครับ
นี่มากันยกพวกมาเยอะเลยนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นนาที
ที่กลุ่มนักศึกษากว่า ยี่สิบ คนนะครับ
บุกไล่ทำร้ายร่างกายกลุ่มนักศึกษาต่างสถาบัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าวิทยาลัยเกษตร
และเทคโนโลยีชัยภูมิถนนนิเวศรัฐ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
ทีนี้สอบถามนายบดินนักศึกษาปวชปีสามคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่บุกเข้ามาเนี่ย
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่าง
คือได้กดไลค์เป็นรูปหัวใจเข้ามาในเฟสของแฟนสาวผม
นะครับกดมาแบบนี้ผมก็เลยตอบกลับไป
ต่อว่าเข้าไปว่าทำไมถึงต้องมากด
คือก็ด้วยความหึงหวงเหมือนกันนะครับ
ทำให้ฝ่ายก่อเหตุไม่พอใจ
ยกพวกบุกเข้ามาที่วิทยาลัย
พร้อมกับอาวุธมีดแล้วก็ปืนก็เอามาด้วยนะครับ

แต่ว่าทางด้านของช่างซ่อมโทรศัพท์
คือนายบัญเจิดอินคำเป็นช่างซ่อมเบอร์

มาหาเขาพอดีนะฮะจะพาออกไปเคลียร์ให้
คือกะว่าเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะนะครับ
ใช้มีดสปาต้าฟัน
หมวกกันน็อกฟาดจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

วิ่งออกมาวิ่งออกมาไล่กลุ่มนี้ให้ออกไป
ทำให้กลุ่มนักเรียนนักเลงกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
วิ่งกระจัดกระจายหลบหนีกันออกไปนะฮะ

ความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า สี่ ข้อหาสำหรับขาโจยกพวกตีกัน อย่าคิดว่าเจ๋ง
อาจต้องไปนอนนอนร้องเอ๋งที่โรงพัก นี่คุณคือคือ ช่วงนี้มันมีหนัง อืม
หนังเรื่องหนึ่งนะเป็นเลขสี่แบบนี้แล้วก็คิงอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอาชีวะอย่างนี้ครับ
แต่จริงผู้สร้างเขาต้องการสร้างให้หนังเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับกลุ่มน้องนักศึกษา ในการที่จะ ออกมาทำงานเพื่อสังคม
แต่ว่าเขาบอกว่ากระแสของหนังเรื่องนี้มันทำให้เกิดความรุนแรงหรือเปล่า
และทีนี้มันมีภาพนี้ออกมาไงคุณ
ข้อหาที่ตำรวจเขาบอกว่าโอเคถ้าคุณตีกันนะสี่ข้อหาแบบนี้เลย
มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปยกพวกไปทำร้าย
หรือว่าขู่ว่าจะทำร้ายมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ถ้าผู้กระทำความผิดคนหนึ่งคนใดมีอาวุธ
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าหรือมีหน้าที่ในการสั่งการให้กระทำความผิด
มีโทษหนักนะครับจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

หากยกพวกตีกันจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
ผู้กระทำจะถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาระวังโทษจำคุกหนักมาก
ตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ
ส่วนผู้ที่ร่วมก่อเหตุทำการใดก็ตาม

ถึงแม้ว่าไม่ได้ประชิดตัวไม่ได้ไปชกไม่ได้ไปทำร้ายเขา
แต่คุณอยู่ในกลุ่มวิ่งต้อนวิ่งไล่เนี่ยนะฮะ
กรณีที่ทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องสินไหมทดแทน เนื่องจากสมัครใจและผู้ลงมือก่อเหตุก่อน ไม่สามารถอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวได้
ตามกฎหมายคุณวิ่งไล่เขาคุณถูกตีกลับ
คุณบาดเจ็บคุณอ้างไม่ได้นะ
เพราะว่าถือว่ามันการตีกันโดยสมัครใจ

มันมีข้อมูลจากทางตำรวจออกมาเรื่องของสถิติ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเขากำลังเข้มงวดมากเลย
ร่งครัดมากเลยในการตรวจสอบทุกพื้นที่
ไม่ให้มีการตีกันของกลุ่มวัยรุ่น

แค่ดูตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบสาม

คือจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยนะได้รับแจ้งมาสามเหตุ
คืออย่างบชนได้รับแจ้งเหตุหนึ่ง

แล้วเหตุการณ์นั้นมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคนนะ
รวมถึงทางภาคสี่ก็ได้รับแจ้งเหตุหนึ่ง

อันนี้เมื่อวันที่สิบธันวาประมาณห้าโมงเย็น
กาลสินคือทะเลาะกันที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์หน้าห้าง
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ
พอสอบถามรอปภของห้างก็บอกว่ามันมีเหตุวิ่งไล่ทำร้ายกัน
ซึ่งเหตุการณ์นั้นไม่ได้มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์นะคะ
ส่วนทางภาคสามก็ได้รับแจ้งอีกหนึ่งเหตุ
มีคนเจ็บหนึ่งคนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นนักศึกษาสองสถาบันเขามาเจอกันที่ชัยภูมินะ
พอมาเจอกันริมถนนปั๊บคำเหม็นกัน
ยกพวกวิ่งไล่ทำร้ายกัน

ขายของอยู่กลุ่มนักเรียนต่างสถาบันมาแบบนี้นี่
มีมีดสปาต้ามาทำร้ายกันด้วย

นักเรียนก็วิ่งขึ้นรถหลบหนีไป
อันนี้ห้าวันที่ได้รับแจ้งเหตุมาสามเหตุ
แต่จริงคือมันมีอีกหลายเหตุมากเลยนะ
ก็ช่วงนี้ต้องเข้มงวดนะ
ในการตรวจตราดูแลกลุ่มวัยรุ่นหัวร้อนนะครับ